กลับมาพบกับศึกสุดที่รักศึกพิสูจน์ความรู้ใจสไตล์โรแมนติกผสมแอคชั่นแบบหวาน
มันเสียว ผ่านไปแล้วกับสองศึก และในช่วงนี้เราก็ได้คู่รักนักร้องมากฝีมือ
มาพิสูจน์กำลังรักเพื่อลุ้นเงินล้านกับศึกรักต้องอุ้มครับ
กลับเข้าสู่ช่วงรักต้องอุ้มของเรานะครับศึกครั้งนี้นะฮะ
จริงแล้วเราก็คาดหวังว่าคุณจะเอาหนึ่งล้านบาทของเราไปให้ได้นะครับ
ยังไม่เคยมีใครเอาไปเลยนะฮะขอให้พี่เมฆกับคุณจู้เนี่ยได้ไปหนึ่งล้านบาท
ถ้าเกิดว่าได้ไปเนี่ยจะเอาไปทำอะไรครับ

เราจะเอามาหนึ่งชั่วโมงแล้วมาถกกันว่าควรจะทำยังไงดี
อย่างเดียวที่คุณจะต้องทำครับคือผ่านด่านนี้ แล้วขอแนะนำให้รู้จักกับเครื่องพิสูจน์รัก
กติกาศึกรักต้องอุ้ม

คู่รักที่ได้ผ่านเข้ามาเจอกับเครื่องพิสูจน์รัก
ฝ่ายชายจะต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้
ซึ่งฝ่ายหญิงจะเลือกได้เพียงห้าแผ่นป้าย
แผ่นป้ายจะมีทั้งหมดสิบแผ่นป้าย
แบ่งเป็นป้ายเงินรางวัลห้าแผ่นป้าย
และแผ่นป้ายเวลาอีกห้าแผ่นป้าย
หากเปิดได้ป้ายเป็นเงินรางวัลทั้งห้าแผ่นป้าย
ก็รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
แต่ถ้าเปิดได้ป้ายเวลาทั้งห้าแผ่นป้าย
และอุ้มได้ครบตามเวลารวมทั้งหมด
ก็รับไปเลย หนึ่งแสนบาท
ฝ่ายชายจะต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้
กับเวลาตั้งต้นที่ หกสิบ วินาที
และจะบวกเพิ่มตามเวลาที่ฝ่ายหญิงเปิดแผ่นป้ายได้

ก็รับเงินรางวัลติดมือกลับบ้าน

ทำฝ่ายหญิงตกโดนเซ็นเซอร์ของเครื่องพิสูจน์รัก
เกมจะจบหยุดการแข่งขันทันที

ได้หนึ่งแสนบาทครับ หกค่ะ

ตอนนี้เป็นเงินรางวัลอย่างเดียวที่สะสมอยู่

อีกสามแผ่นป้ายหาเงินอย่างเดียวครับ

เงินเงินเงินเงิน

อีกหนึ่งหมื่นบาทอยู่ป้ายไหนครับ
หาให้ดีหาให้เจอ

หมายเลขแปดนะครับขอให้หมายเลขแปดนั้น

เงินนะเงินนะเงิน

เปิดครบไปแล้วทั้งห้าแผ่นป้าย

ให้ครบตามเวลาที่เหลือ

เตรียมตัวนะครับสิบวิสุดท้ายครับ

ในห้าป้ายนี่เจอเวลาไปสามป้าย
เป็นเงินรางวัลแค่สองป้ายเองครับ

ฟับชายนี่

อยู่ในคิวในการที่จะเลือก
ครับเขาฟังสามีของเขาครับสี่ สี่ สี่มีพายกระซิบอยู่สี่

แล้วเงินอีกอันหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ

เงินรางวัลอยู่ที่สองอีก หนึ่งหมื่น บาทสุดท้ายอยู่นี่ใช่เปล่า

สุดท้ายแล้วนะครับหมายเลขเจ็ดก็คือนี่ครับ

เฉลยออกมาเป็นอย่างนี้นี่เอง

รับกลับบ้านไป สองหมื่น บาท
ขอบคุณมากครับ นะฮะ เบา

ถ้าเกิดว่าไม่มีการซักผ้านวมเนี่ย
เราสบายเลย มีอะไรอยาก
ก็คือคุณพูดมีอะไรพูดกันตรงค่ะ
แล้วกันตั้งแต่เริ่มต้นฮะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นไปอย่างธรรมชาติคงเส้นคงวา
อ่าแบบนี้ครับคุณจู้ครับ ก็คือพูดมีอะไรพูดกันตรงๆค่ะ แล้วก็มีปัญหา

จะยังไงจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอ?

ถามว่ากลับกี่โมงจึกจึกจึกจึก

และแน่นอนนะครับเรามีนัดกันนะครับ

ของอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ

ก็คือรถและผัว

ของแบบนี้ห้ามยืมกันวันนี้
หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ ที่รัก จบลงไปแล้วกับศึกแห่งความรักของสองคู่รักที่มา
โชว์ความรู้ใจกันไปแล้วเสาร์หน้าเตรียมพบกับการประชันกันของสองดาราตลกรุ่นเก่าฝีมือแพรวพราวนาโยงและนับ
เชิญยิ้ม ที่ควงคู่คนรู้ใจมาร่วมศึกพิสูจน์รัก
สนุกแค่ไหนติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ